สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน มินนี่นัทชาค่ะ คุณผู้ชมคะคืนนี้ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีเรามีนัดกันหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยท้าแข่งกับ
ยู เอ อี ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกค่ะ จากการตรวจสอบสภาพอากาศในดูไบเนี่ยเป็นใจกับการแข่งขันเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม ท้องฟ้าโปร่งนะคะไม่มีวี่แววของฝน อุณหภูมิอยู่ที่ราว สามสิบแปด องศาค่ะ
ซึ่งสภาพอากาศในดูไบเนี่ยจะค่อนข้างแห้งนะคะเพราะว่ามีลักษณะเป็นทะเลทราย
ส่วนที่ประเทศไทยของเราคุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะคะเริ่มมีสีฟ้าแล้ว
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าประเทศไทยจะเริ่มมีฝนเข้ามาตกนะคะ
จะตกเนี่ยเน้นช่วงบ่ายถึงค่ำตกกระจายตัวค่ะประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมไปที่ประเทศเยอรมนีค่ะเพราะว่าที่นั่นต้องเผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่คุณผู้ชม
อย่างที่เห็นรถยนต์จมไปครึ่งคันนะคะหลังจากที่ขับลงไปในพื้นที่ที่มันยุบลงไป
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเร่งช่วยเหลือประชาชนออกมานะคะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่เมืองเบอร์โทสดอฟประเทศเยอรมนีค่ะคุณผู้ชม
คืนนี้อย่าลืมนะคะ ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีกัน
รอเอาไว้เลยค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ